ที่ชนบุรีเหมือนกันนะครับที่สะพานปลาประเทืองตลาดสัตหีบ
วันนี้ชาวบ้านก็กลัวกันหมดเลยนะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวกัมพูชา
เขาก็คลุมคลั่งนะคือตอนหลังก็มารู้แล้วว่าสืบเนื่องจากยาเสพติด
ใช่ค่ะ แต่ทีเนี้ยเดินโวยวายหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่
คนตกใจกันหมดค่ะเห็นไหมเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเนี่ยฮะ
นี่ไงหน้ากากหน้าเกิกไม่มีตะโกนโวยวายแบบนี้ค่ะ อย่าว่าแต่ชาวบ้านกังวลเลยครับ
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยกันจับตัวได้เนี่ย พอควบคุมตัวเขาได้เรียบร้อยครับ
ท่านผู้ชมครับเนี่ยเขาก็โวยวายตะโกนอะไรของเขาลั่นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ต้องมาฉีดเช็ดแอลกอฮอล์กันนะฮะ
ใช่เพราะว่าช่วงนั้นต้องระงับเหตุก่อน
เนื่องจากมันเป็นเหตุฉุกเฉินเฉพาะหน้าแล้วเจอเนี่ยฮะ
หลักถงหลักฐานยาเสพติดเต็มเลยนะครับ
ผู้ชายคนนี้ชื่อนายยนต์นะครับอายุสามสิบสามปี
เป็นลูกเรือประมงชาวกัมพูชา
เขาก็ตะโกนร้องเท่าที่จับพยายามได้ก็ประมาณว่า
เรียกเมียค่ะช่วยผมด้วยเนี่ยฮะ

เขาตัวใหญ่มากกว่าจะคุมตัวได้นะครับ

ในตัวมีอุปกรณ์เสพยาไอซ์นะฮะ
ก็นำตัวไปตรวจหาสารเสพติด
นายยนต์นี่เขาบอกว่าเป็นลูกเรือประมงอยู่ในไทยนี่แหละ
ระยะหลังเครียดไม่ได้กลับบ้าน
เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า

วันนี้เครียดมากก็เลยไปซื้อเหล้ามาดื่ม
หลังจากนั้นก็ไปซื้อยาไอซ์มาเสพอืม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาเสร็จต้องพ่นกันก่อน

เพื่อความปลอดภัยกว่าจะคลุบตัวได้นี่ครับ
โอ้โห มาเจอช่วงนี้เขานี่ชาวบ้านแบบอืม